รถกระบะของสายตรวจสอนอบางชันเสร็จภารกิจมาจอดอยู่ริมถนน
ก็เปิดไฟวับวาบวับวาบอยู่ สักพักเดียวครับ
มีรถเก๋งสีดำนะฮะข้ามมาจากไหนก็ไม่รู้
มีรถเก๋งฮะข้ามมาจากไหนก็ไม่รู้
มาชนเต็มแรงเลยตำรวจสองนายในรถสายตรวจปลอดภัย
แต่ว่าคนขับรถเก๋งกระเด็นออกมาเสียชีวิตครับ
นั่นเป็นวินาทีเป็นวินาทีตายครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสายตรวจสอนอบางชันจอดรถกระบะสี่ประตูเปิดไฟวาบอยู่ข้างทาง
จู่มีรถเก๋งสีดำขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง แล้วก็พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าจนรถพังยับเยิน
เศษชิ้นส่วนนั้นกระจัดกระจาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนของคืนวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านขายไอศกรีมชื่อร้านความสุขที่ไม่มีวันละลาย
ริมถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะสี่ประตูของสนบางชัน
หมายเลขทะเบียน หกกไก่จจานหกสองหนึ่งหก กรุงเทพมหานคร ท้ายรถฝั่งซ้ายถูกชนพังเสียหาย
ข้างทางพบรถเก๋งฮอนด้าสีดำชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าพังยับเยินทั้งคัน
ส่วนคนขับรถเก๋งคือนายชัยพลอุบลนุษย์อายุสี่สิบสองปีเขากระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุญาติผู้เสียชีวิตนำเครื่องเส้นไหว้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายชัยพลนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุนะฮะที่เป็นเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเนี่ยครับ
ยังมีร่องรอยของความเสียหายไว้หลายแห่งจากการตรวจสอบพบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจสายตรวจสนบังชันสองนายขับรถออกตรวจพื้นที่ตามปกติ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจได้ขับรถมาจอดริมถนน
ของช่องทางคู่ขนานถนนศรีนครินร่มเกล้านะแล้วจู่ครับ
นายชัยพลผู้เสียชีวิตเนี่ยขับรถเก๋งมาด้วยความเร็ว
อยู่ในช่องทางหลักนะแล้วก็เสียหลักชนเกาะกลางถนนก่อน
แล้วก็พุ่งข้ามช่องทางคู่ขนานมาชนเอาท้ายรถกระบะของตำรวจแบบนี้แหละฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ทราบว่าตำรวจทั้งสองนายเนี่ย
อยู่ในรถปลอดภัย นะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงว่ามันเกิดอุบัติเหตุขนาดนี้ได้ยังไงนะฮะ
นู่นแหละครับพุ่งมาจากข้างในจนออกมาข้างนอก
เป็นเหตุแบบนี้แหละฮะ ค่ะต่อเนื่องที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
แยกวัดใจแล้วก็วัดดวงด้วยนะคะคุณผู้ชมโฟกัสสองจุดค่ะ
มุมขวาจอกับมุมซ้ายจอนะคะซ้ายเนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์
ขวาเป็นรถบรรทุกสี่ล้อค่ะมาเจอกันกลางกลางแยกแบบนี้นะคะ
เตอร์ไซค์เนี่ยจะบอกว่าคือมีทั้งคนขี่และคนซ้อน
คุณเห็นไหมร่างกระเด็นตีรังกาขึ้นไป
แล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สาหัสนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราย้ำเตือนกันแบบนี้นะคะ
ว่าตรงจุดทางแยกทางเบี่ยงทางอะไรแบบนี้
ที่ต้องแบบใช้ในเรื่องของการตัดสินใจท่านต้องชะลอแล้วก็ระมัดระวัง
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือกลางแยกตำบลธาตุทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ทีนี้ฝั่งมอเตอร์ไซค์คุณเห็นไหมทั้งคนขี่แล้วก็คนซ้อน
ร่างกระเด็นตีรังกาตกลงมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แม้ว่าทั้งสองคนจะสวมใส่หมวกกันน็อกนะคะคนเจ็บคนแรกชื่อว่าคุณบัญชาจินวิเศษ
คนนี้มีบาดแผลเจาะที่หน้าแข้งขวาลึกถึงกระดูกค่ะ
เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ส่วนคนซ้อนเป็นผู้หญิงนะคะ
ชื่อว่าคุณราตรีบุญพันธ์คนนี้ปวดที่เข่าขวาค่ะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์พังคว่ำอยู่กลางถนนนะคะ
รถบรรทุกสี่ล้อก็สภาพด้านหน้าฝั่งซ้ายมีร่องรอยถูกเฉียวชนแบบนี้ค่ะ
ไปสอบถามคนขับรถบรรทุกคุณสุชาติกาญจนปรีดาเล่าบอกว่า
ขณะกำลังขับรถจากบ้านโปร่งเกตไปส่งสินค้าที่ตลาดทัพเจริญบ่อทองที่ชลบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นแต่กลวยวางกั้นก็เลยขับข้ามสี่แยก
หันมาอีกทีรถมอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่ทราบค่ะมาจากถนนนี่แหละค่ะ
พุ่งชนรถตัวเองเต็มแรงเลยนะคะ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
สอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อให้ทราบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ